ส่งข้อความมาบอกว่าเอ๊ะทำไมมีแต่ข่าวทะเลาะกันฆ่ากันตายทุกวัน

จริงคุณผู้ชมแล้วเหตุการณ์นักเรียนช่างคู่อริไล่ทำร้ายกันเนี่ย
ก็มีบ่อยมากนะคะมีเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นในพื้นที่สอนอมีนบุรีนะคะ
มีนักเรียนช่างเขาขี่รถจักรยานยนต์กันมาสองคนนะขี่มาเร็วเลย
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ไล่ตามมาคาดว่าเป็นคู่อริแล้วก็ขี่หนีกันนะคะ
ปรากฏว่าข้างหน้าเนี่ยมีรถบรรทุกคันแรกที่ขี่หนีเบรกไม่ทันพุ่งชนท้ายรถบรรทุก

มีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามกันนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตรงข้ามเรือนจำมีนบุรีถนนสุวินทวงขาออก
เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะเป็นพื้นที่ตำรวจสนมีนบุรี
พบศพผู้เสียชีวิตชื่อว่านายวชิรวิทย์โสดามุกอายุ สิบเจ็ด
เรียนอยู่ปีสองค่ะสาขาช่างยนต์สถาบันวิทยาลัยเทคโนโลยีบางกะปิ
ใส่เสื้อสีเทาคลุมทับด้วยเสื้อแจ็คเก็ตสีดำกางเกงยีนขายาวรองเท้าผ้าใบ
อายุเพิ่งสิบเจ็ดนะคะนอนหงายจมกองเลือดอยู่แล้วก็มีหมวกกันน็อกเต็มใบสีขาวตกอยู่หนึ่งใบ
รถจักรยานยนต์ของผู้ตายหายไปจากจุดเกิดเหตุนะคะ
พ่อของผู้ตายไปที่จุดเกิดเหตุแล้วเนี่ยคุณผู้ชม พ่อเนี่ยนะร้องไห้ทำใจไม่ได้
เจ้าหน้าที่ต้องพาไปนั่งพักสงบสติอารมณ์เนี่ยค่ะคุณพ่อ
พยานที่เห็นเหตุการณ์บอกแบบนี้ค่ะผู้ตายเนี่ยซ้อนรถจักรยานยนต์มากับเพื่อนนะคะ
แล้วก็ขี่มาเร็ว มีรถจักรยานยนต์อีกคันขี่ไล่ตามมาน่าจะเป็นคู่อริที่ไล่ตามกันมาทำร้ายกันนะคะ
พอมาถึงจุดนี้เป็นทางลงสะพานแล้วด้านหน้ามีรถบรรทุกอยู่พอดี
รถจักรยานยนต์ก็เลยเบรกไม่ทันพุ่งชนแบบแรงเลยนะคะ คนซ้อนก็เลยเสียชีวิต ครับ
พ่อของผู้ตายคุณพ่อบัณฑิตโสดามุกอายุหกสิบเจ็ดบอกว่าลูกชายเป็นคนติดเพื่อนรุ่นพี่
เคยห้ามแล้วว่าอย่าไปเรียนเลยอย่าไปเรียนช่างเลย เคยชวนไปทำงานซ่อมแอร์ก็ไม่เอา
ก่อนเกิดเหตุคุณพ่อบอกว่าลูกชายกำลังไปเรียนภาคบ่ายไปเรียนที่เทคโนบางกะปินี่แหละค่ะ
ปกติจะออกจากบ้านก่อนเวลาเรียนค่อนข้างนานเพราะว่าอยากจะไปรวมกลุ่มกับเพื่อนไง
ไปรวมกลุ่มกับพักพวกแล้วก็จะไปเรียนพร้อมกันเป็นกลุ่ม
ลุ่มอะ เนี่ย ดูข่าวตลอดก็อะไรตลอดไม่คิดว่าวันนี้จะเป็นลูกของผมเอง

พันตำรวจรีบุญเยี่ยมโพศีสารวัตรสอบสวนสนมีนบุรี
ก็เลยบอกว่าจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็คุยกับพยานเนี่ยนะคะ
ก็ทำให้รู้ว่าผู้ตายซ้อนรถจักรยานยนต์มาแล้วก็ไปชนท้ายรถบรรทุกนี่แหละค่ะ
แต่เดี๋ยวก็จะต้องมีการประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติม
และที่สำคัญเดี๋ยวไปดูกล้องวงจรปิดไล่ดูเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ค่ะ
คือพ่อก็รู้ปัญหาตลอดนะใช่แต่ไม่รู้จะห้ามลูกยังไง
น้องก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ โดยเฉพาะรุ่นพี่ทั้งหลายชอบปลูกฝังรุ่นน้องอะ นะคะ
แล้วมันก็ก่อเหตุกันไม่จบไม่สิ้น แล้วมันนำมาซึ่งความสูญเสียตลอดเลยอะค่ะ